แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นนักแสดงมาก่อน
บ่าวคนสนิทไอ้จ้อยไงไอ้
บ่าวคนสนิทของพี่หมื่นโป๊ป เนี่ยเนี่ย

ไม่ใช่คนละเรื่องกัน

คุณผู้ชมค่ะสมัยนั้นเนี่ยหลายคนตกหลุมรักบ่าวคนนี้สุด
หล่อทั้งน่ารักล่าสุดนี่เจ้าตัวผันตัวเองมาจากจับไก่ใช่ไหม
ตอนนี้มาจับไมค์ร้องเพลงจ้า
มีเพลงเป็นของตัวเองเรียบร้อยชื่อว่าเพลงซะอย่างนี้
พร้อมกับค่ายใหม่ชื่อยีซาอ่า
ใครอยากรู้ว่าหนุ่มคนนี้เขาเสียงดีร้องเพลงเพราะขนาดไหน
ส่วนงานแสดงเขาก็ยังรับอยู่นะไม่ได้หายไปเลย
ถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงอิสระแต่ก็ยังเปิดรับทุกโอกาสที่มีให้
ที่สำคัญใครที่รอคอยละครเรื่องพรมลิขิตหรือว่าบุภเพสันนิวาสสอง
โมสบอกปลายปีนี้พี่จ๋าได้ลุ้นดูแน่
พร้อมฝากขายของไว้ด้วยว่าเรื่องนี้ความสนุกเข้มข้นขึ้นสุด
รวมถึงบทบาทของไอ้จ้อยในเวอร์ชันนี้
ก็เพิ่มอรรถรสให้คุณผู้ชมได้ยิ้มอารมณ์ดีกันแน่นอนค่ะ
สำหรับตัวละครที่ผมรับผิดชอบก็เข้มข้นขึ้นในแง่ของอายุ
คิดว่ามันน่าจะเป็น เรื่องของความผูกพันของคนดู
ที่มีต่อตัวละครทุกตัวเลยนะครับ
ก็จะได้เห็นตัวละครที่เราเคยเห็นเนี่ยในเมื่อสี่ห้าปีก่อนเนอะ
เวอร์ชันที่เปลี่ยนไป
หรือมีอะไรมีสมาชิกเพิ่มมา
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราได้เหมือนคนดูได้เห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะแล้วก็เวลาผ่านไป
ได้เห็นว่าครอบครัวนั้นเขาเป็นยังไง โอ้ยเขาน่ารักขึ้นเยอะนะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งมา
ของความเป็นศิลปินนะจริงเขาเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะ